เปิดพฤติกรรมวัยรุ่นแก๊งปืนควายจังหวัดพัทลุง หลังก่อคดีอุกฉกรรจ์จนญาติเหยื่อขวัญผวา
กลัวถูกอิทธิพลปิดปากพยานจนคดีไม่คืบ
ไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกา ไทยรัฐเจาะประเด็นกับชัยรัตน์ถมยา